มาดูคดีนะคะเป็นความคืบหน้าของคดีที่มีหนุ่มใหญ่อายุห้าสิบเอ็ดปี
ถูกฆาตกรรมสุดโหดอยู่ในห้องพักกลางเมืองเชียงใหม่
ก็คือถูกทุบที่ศีรษะก่อน
จากนั้นใช้มีดปาดคอนอนจมกองเลือดนะคะ
ขณะที่เพื่อนไปพบว่าเสียชีวิตแล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ตำรวจรวบตัว
ผู้ต้องสงสัยได้สามคนเอาตัวมาสอบสวน

มีพิรุษแต่เจ้าตัวก็ให้การปฏิเสธนะคะ
เมื่อเช้านี้ตำรวจภูทรช้างเผือกเมืองเชียงใหม่
เข้าตรวจสอบบริเวณห้องพักไม่มีเลขที่อยู่ข้าง
หล่อป่าแพ่งตำบลช้างม่อยนะคะ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามีผู้ชายไทย

พบศพของผู้ชายนะคะชื่อว่าในสุขขันแก้ว
อายุห้าสิบหกปีสภาพศพนอนจมกองเลือดอยู่ภายในห้อง
ข้างลำตัวพบก้อนอิดที่ใช้ในการก่อสร้าง
อ้อก้อนอิดมีคราบเลือดปนเปื้อนวางอยู่ด้วย
อกจากนี้พบรอยมีดปาดเข้าที่ลำคอหนึ่งแผล
ส่วนแผลจุดอื่นตามร่างกายนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องนำศพของนายศพนายสุกไปชนะสูตรอีกทีนะคะ
จากการสอบถามนายกรกริจพวงมณีอายุห้าสิบหกปี
เป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตและอยู่ห้องพักข้างกัน
เล่าให้ฟังบอกปกติในสุขผู้เสียชีวิต
ทำงานรับจ้างทั่วไปทุกวันจะมายืนรอนายสุก
เพื่อที่จะนายจ้างจะมารับตัวไปทำงานบริเวณเป็นโรงหล่อแถวป่าแพ่งนี้นะคะ
แต่เมื่อเช้าที่ผ่านมามาหานายสุกแต่ไม่เจอ
ยืนรอก็ไม่เจอตัดสินใจเดินเข้าไปในห้อง
พบว่าในสุกนอนจมกองเลือดเสียชีวิตไปแล้ว
จากนั้นนอกจากไปพบศพนายสุกแล้ว
ยังได้ยินเสียงร้องของเพื่อนที่พักอยู่ในห้อง
เป็นเพื่อนร่วมห้องของนายสุกอีกหนึ่งคน
นอนร้องครวนคลางขอความช่วยเหลืออยู่ใกล้กัน
คนที่ยังได้รับบาดเจ็บชื่อว่านายจิ่ง
จึงรีบโทรเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือนำตัว
ส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ
พบว่ามีบาดแผลจากการถูกของแข็งทุบตีที่ศีรษะ สามถึงสี่ แผล

อกจากนี้ก็มีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมากด้วยค่ะ
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายที่ก่อเหตุ

และก้อนอิดที่พบสี่ก้อนอยู่ในจุดเกิดเหตุมีคราบเลือดด้วย
ส่วนมีดที่ใช้ในการปาดคอในสุกตอนนี้ยังหาไม่เจอนะคะ

ว่าคนร้ายน่าจะเอาไปทิ้งไว้ที่อื่น
ล่าสุดค่ะตำรวจชุดสืบสวนสพช้างเผือกเมืองเชียงใหม่
ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้สามคน
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนก่อเหตุฆ่าปาดคอในศุกร์
โดยพาไปตรวจร่างกายที่ภาควิชานิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่

ทีนี้ทั้งสามคนสอบสวนไปพักหนึ่งแล้ว

คนที่ถอดเสื้อนี่นะคะชื่อว่านายแก้ว
เพราะว่านายแก้วเป็นเพื่อนร่วมห้องของผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งคน

นายสุกนายจิ่งและนายแก้ว

ส่วนนายแก้วหายไปหลังจากที่เกิดเหตุ
ตำรวจก็ไปตามติดตามจับกลุ่มตัวมาได้
แล้วก็เอามาสอบสวนแต่ว่ายังคงให้การปฏิเสธค่ะ